ในระหว่างที่เฮียคันชิตกำลังเตรียมเมนูให้สองหนุ่ม
ลูกค้าก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเดินมาร้านอย่างไม่ขาดสาย
เชื่อแล้วจริงค่ะว่าเนี่ยเป็นร้านเด็ดร้านดังของย่านนี้
เรื่องความนิยมเนี่ยสังเกตได้ด้วยสายตา
แต่ถ้าเป็นเรื่องรสชาติก็คงต้องยกหน้าที่ให้เฮียน็อตและเชฟฟางเขาล่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะก็พร้อมจะชิมแล้วนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแบบโบราณของตลาดภูนะครับผม
แต่ว่าวิธีการกินเฮียก็บอกมีเทคนิคใช่ไหม น้ำซุปก่อน อ่าโอเค ยังไงครับ น้ำซุปก่อน ครับลองชิมน้ำซุปก่อนก็ได้ครับ มันดีจริงๆนะพี่น้ำซุปเนี่ยเพื่อนผมชอบทุกคนเลยที่พามา ฮะ หวานเนื้อ หวาน

ไหนบอกว่าเวลาทานจะต้องมีพริกเผา
ด้วยเหรอเฮีย อันนี้เป็นสูตรของร้านเลย ยังไงเฮียอย่างงี้พิเศษยังไง ใช่ครับ อันนี้ทำเองครับ ก็พริก
ด้วยเหรอปรุงรสด้วยอะไรปรุง รสอ่าก็มีมีน้ำตาลนิดหน่อยครับอืมแล้วก็พริกพริกป่น พริกแห้งอะครับ ตำตำให้ละเอียด อันนี้ที่ร้านทำเองครับ อ่าฮะ อ่า อันนี้มันสูตรจากไหนครับ
ทำ ยังไม่มี อันนี้คือเฮียมาพัฒนาเอง ใช่ อ่าไปได้ไอเดียมาจากไหนฮะ ไส้ดีมากเลยพี่ ก็ส่วนใหญ่คนนิยม

แบบกระเทียมเจียวด้วย แล้วก็เผ็ดจริงๆแล้วเมื่อกี้ไส้นี่แกบอกว่าไส้เขานุ่มมากเลยนะเคี้ยวไปมันนุ่มแล้ว ก็เออยังมี ยังมี อืมแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เหม็นคาวเลย ครับมีกระเทียมด้วยครับ แต่ยังกัดแล้วกึดๆนิดนึงแล้วก็มีความมันข้างใน
ได้ชิมรสชาติเกาเหลาเนื้อรวมกับร้านเกาเหลาเนื้อเปื่อยตลาดภูตอจันเพญแล้ว
ก็เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมทำไมลูกค้าถึงเยอะแยะขนาดนี้
ก็แหมทั้งน้ำซุปทั้งเนื้อของเฮียน็อตเขาเด็ดดวง
ทำเอาสายเนื้ออย่างเรามือไม้สั่นกันเลยทีเดียว
ว่าแต่มาคุยกับเฮียคันชิตสักนิดดีกว่าค่ะว่าเฮียเขาไปเอาสูตรความอร่อยเหล่านี้มาจากไหน
คุยกับเฮียหน่อยดีกว่าครับประวัติความเป็นมาของร้านกันสักนิดนึง ครับ
เปิดมาทั้งหมด หกสิบ ปีแล้ว เปิดมาประมาณ หกสิบ ปีแล้วครับ

ไม่ครับคุณพ่อก็คิดเองครับ อ่าก็ไปชิม อ๋อ ฮะ
ชิ้นนี่มาแล้วก็มามามาทำ คิดเองเออเองไม่ปรึกษาใครเลย
แล้วก็เปิดที่ตลาดภูที่นี่ร้านแห่งนี้เลย ใช่ครับ หกสิบปีแล้วไม่เคยย้ายไปไหน ไม่เคย
ช่วงแรกบรรยากาศตลาดภูแถวนี้เป็นยังไงบ้าง
คนลงลงจากสถานีก็ต้องเข้ามาในร้านนี้ฮะ ต้องผ่านร้านเราส่วนใหญ่จะเดินผ่านแล้วก็นั่งทานกินกันเราต้องผ่านร้านเราก่อนเลย
เฮียมาดูแลร้านให้คุณพ่อได้สามสิบปีแล้วได้ประมาณสามสิบปี
ยากไหมกับการที่มาเรียนรู้สูตรต่างของคุณพ่อ
คือเราทำมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วฮะก็ไม่ยาก

เกิดมาแล้วก็ก็เห็นคุณพ่อขายของแล้วฮะ อ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นความผูกพันที่เติบโตมาด้วยกัน
เพราะฉะนั้นมันก็ซึมซับต่างมาเรียบร้อยหมดแล้ว

อย่างนี้เรียกว่าต้องเป็นเทพก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยนะ

แบบว่าได้มาต่อยอดกิจการคุณพ่อ

อืมแต่ขายดีจริงๆพี่มาเมื่อไหร่ก็มีลูกค้าตลอดเลยนะครับ
ราคาล่ะเฮียอย่างหม้อไฟอย่างนี้

ถ้าเป็นชามก็เกาเหลาก็เริ่มต้นที่ หกสิบ บาท แปดสิบ บาทครับ ครับ
ก็ไม่แพงนะให้เนื้อเยอะขนาดนี้ร้อยเดียวเอง

ในส่วนของเชฟเองเป็นร้านแนะนำด้วยนะ

แล้วถ้าใครเป็นสายเนื้อนะผมแนะนำต้องมาร้านนี้เลย
แล้วใครเป็นคนค้นพบเจอร้านนี้ก่อน

เฮียจำเชฟก็ได้ไหม จำได้มาบ่อย จำได้

เดือนละครั้งครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋เนื้อ

ก็อยู่บริเวณใกล้ๆสี่แยกตลาดภูนะครับ

เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ

รีบมาก่อนเที่ยงจะดีมาก
เพราะว่าเนื้อและเครื่องในจะมีครบทุกส่วน
ส่วนถ้าใครมาคนเดียวจะสั่งแบบเป็นชามก็ได้

แต่ถ้าเป็นกวนก็สั่งแบบหม้อไฟไปเลยค่ะ

แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ
เพราะเรายังมีอีกสองร้านเด็ดรออยู่
โดยเฉพาะใครที่เป็นสายบะหมี่แล้วก็ห้ามพลาดเลยล่ะจ้า